ดูกันต่ออย่างที่บอกไปพี่การเมื่อคืนค่ะสดร้อนจัดปาร์ตี้เลย
ใช่บินกลับมาจากต่างประเทศเพราะว่าเรียนจบเรียบร้อยใช่ไหมพี่แจ๊ค
น้องเสือค่ะนี่ก็มีศิลปินนะคะก็มาสร้างความสุขด้วย
คือเขาก็เปิดธุรกิจของเขาด้วยเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งก็มีข่าวเนี่ยแหละค่ะว่าพี่การจะรับขวัญตอนแรกนึกว่าสิบล้าน
เท่าไหร่จ๊ะ ไม่ใช่นะ สิบห้า ล้านนี่น้องลอนดอน
ระดับพี่การสิบล้านมันน้อยไปพี่แจ๊ค
ก็เลยถามว่าพี่การเอาจริงให้จริงหรือเปล่าโม้ไหมนะคะ
รวมไปถึงที่โพสต์บอกว่าลาก่อน อยากตายลาก่อน

เขาบอกว่าถ้าจะตายทั้งทีขอมีประโยชน์นะ
ติดระเบิดเข้ารัฐสภาไปเลย
มันมีคอมเมนต์อันนี้อย่าเพิ่งขำนะคะมันมีคอมเมนต์จริงเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ
แต่ว่าที่เห็นในภาพนี้ก็เป็นครอบครัวน้องสาวเนี่ยค่ะ
แล้วก็น้องเสือก็มาด้วย
อะพี่การได้เห็นคอมเมนต์นั้นหรือเปล่า ใช่อะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ โมไม่โมสิบห้าล้านให้ลูกนะเนี่ยรับขวัญค่ะ รู้ประเด็นนี้หรือยัง จริงค่ะ เดี๋ยวกันจะให้วันที่ สิบเอ็ด

เขาก็แบบพูดแบบเกลี้ยกล่อมอะไรอย่างนี้คือแบบแม่อยากหาเงินให้ใช้หนี้แทนโป้สามล้าน

คราวนี้พี่ก็เลยเสียใจที่พี่เสียโง่อีกรอบ
โป้มันจะใช้ให้แทน แทนแม่
เป็นคนอื่นเนี่ยที่เขาไม่เข้มแข็งเนี่ยเขาก็อาจจะยิ่งเฮิร์ตเกิดเขาตายเขาไปจริงเพราะ
พวกคุณแค่คอมเมนต์เนี่ยทำไงแต่คือสำหรับพี่พี่ไม่สะเทือน พี่การนึกว่าด่าตัวเองไม่ใช่เขาแซวขำๆนะคะที่คอมเมนต์ว่ากันไปงานนี้เอมมี่เดอะบอทมูมาแต่ไม่ให้สัมภาษณ์ ใช่พี่การเดินมาบอกเลยบอกว่าเอมมี่เขาไม่สัมภาษณ์นะเขาก็มีข่าวที่เขาแบบไลฟ์สดเสียใจอยู่แล้วก็ พี่การจ้างมาใช่ไหม